ต่อไปไปดูเหตุพายุพัดลมแรงเลยนี่ฮะ
ฟ้าถล่มตะเคียนร้อยปีทับบ้าน

ตะเคียนซะด้วยนะ เออแล้วตะเคียนเป็นร้อยปีฮะต้นเบอร์เรอเลยคน
ในบ้านต้องพยายามเอาชีวิตรอดออกมาครับ ค่ะ
ตอนนั้นฝนฝนฝนฝนแรงขนาดไหนครับ แรงแรงมากเลย แรงมาก แรงมากเลย แล้วมันถล่มยังไงฮะตอนนั้นได้ยินเสียงอะไรบ้าง ถล่มโคมเนี่ยโดน นั่งอยู่หน้าบ้านกัน

คุณผู้ชมเมื่อสักครู่ได้ยินไหมฮะเสียงฟ้ายังฮึ่มๆอยู่เลยอะเออแล้ว
ว่าสดสดร้อนเลยเนี่ย ใช่ครับต้นตะเคียนต้นใหญ่ตัวนี้
ต้นนี้นะอายุร้อยปีครับอยู่นอกรั้วแต่มันมาล้มทับใส่บ้านหลังนี้
ที่อยู่ห่างกันไปประมาณห้าเมตรเท่านั้นเอง
บ้านพังภาพแบบนี้ครับ

คือพ่อแม่ลูกและคุณยาย

เจ้าหน้าที่ต้องเอาอุปกรณ์มาช่วยตัดต้นตะเคียนก่อน

มุดลอดออกมาทางประตูเล็กครับ
คุณรัชดาบุญสร้างอายุห้าสิบปี
และคุณยายอายุแปดสิบปี
กิ่งต้นตะเคียนเข้าไปที่หัว
หัวแตกฮะหัวแตกเลย
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยปฐมพยาบาล

ด้านประตูใหญ่หน้าบ้านนี่ก็ออกไม่ได้นะฮะ
มีรถกระบะจอดอยู่ด้วยฮะ

โอ้โหแล้วต้นตะเคียนก็ล้มทับไปเสียหายเหมือนกัน
รถของเพื่อนบ้านบ้านข้างจอดไว้อยู่
โดนเหมือนกันโดนกิ่งขนาดใหญ่

โอ้โหต้นตะเคียนรอบนี้รวมไปถึง
พายุพัดฝนลมแรงแบบนี้

บ้านเรือนชาวบ้านหลายคนแถวนั้นเสียหายไปกันเยอะเลยฮะ

อืมไว้ใจไม่ได้เลยนะคะเรื่องของฟ้าฝนเนี่ย